อีกหนึ่งแคมเปญแคมเปญดีๆค่ะคุณผู้ชม
ต้องบอกว่าชื่นชมมูลนิธิกระจกเงาจริงนะคะ
คนหายหน้าเหมือนแคมเปญนี้เป็นแฮชแท็กใหม่

เขาเอาภาพของคนที่หายปกติเราจะเห็น
ตามสื่อต่างติดตามแล้วก็จำได้

เขาเลยไปเทียบกับใบหน้าของดาราแล้วก็คนดังกันค่ะ

ว่าเอ๋กับน้องจีจี้มีโครงหน้าที่คล้ายกัน

และเราสองคนมีแก้มที่เยอะเหมือนกันด้วย
ผมอะไรครับ และนี่คือ

เด็กอายุห้าปีที่หายตัวไปจากจังหวัดขอนแก่น

ตาตก ปากเล็ก

และนี่คือคุณแพรพันธ์อาสนา
อายุ สี่สิบเจ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตร
หายออกจากบ้านที่หนองคายไปสามปีแล้วค่ะ
ถ้าใครจำหน้าหน่อยในทีวีได้นะคะ

ทั้งจมูกแล้วก็รูปหน้ายิ่งเวลายิ้มนะคะ ตาเหมือนหน่อยเลยค่ะ

เมื่อความคล้ายทำให้คุณจำหน้าพวกเขาได้ง่ายขึ้น
มาช่วยกันแชร์ พร้อมตามหาคนหาย

เพราะคุณอาจเป็นคนที่พาพวกเขากลับบ้าน
เป็นแคมเปญที่ดู แล้วรู้สึก ขนลุกเหมือน กันนะคะเมื่อความ ขลังทำให้คุณจำหน้าพวกเขาได

ดีแบบคือตรงประเด็นแล้วก็ตรงจุด

บางทีอยากจะช่วยแต่เราไม่รู้ว่าเราจำไม่ได้
เราดูป้ายเดินผ่านเราก็ไม่รู้ว่า

เราอาจจะเป็นคนที่พาคนที่หายกลับบ้านได้

เราจำดาราได้หน้าเขาคล้ายกัน

ก็โพสต์ โพสต์แคมเปญนี้กันเยอะเลยนะ ใช่

ใช่ค่ะ นี่เป็นแคมเปญของมูลนิธิกระจกเงานะคะ
มีดาราชื่อดังหลายท่านมาร่วมกันค่ะ

แล้วก็หน่อยอุ่นเรือนราโชธ

เปญนี้เป็นกลุ่มแรกนะคะ
เมื่อวานนี้ทางมูลนิธิก็ได้เริ่มแคมเปญเป็นวันแรก
แล้วก็โพสต์ภาพผ่านทางแฟนเพจเฟซบุ๊ก
พร้อมกับติดแฮชแท็กคนหายหน้าเหมือน
แล้วก็ระบุข้อความหากคุณจำหน้าดาราได้

แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยการประชาสัมพันธ์ช่องทางในการแจ้งเบาะแส
ปรากฏว่ากระแสตอบรับดีมากนะคะ

บางส่วนก็เข้ามาชื่นชมถึงแนวคิดที่นำดาราดังมาช่วยเพิ่มโอกาสในการหาเจอค่ะ
ด้านนายเอกลักษณ์หลุ่มชมแขหัวหน้าศูนย์ข้อมูลคนหาย
มูลนิธิกระจกเงาก็เปิดเผยกับทีมข่าวค่ะ
แคมเปญจดจำใบหน้าของคนหายจากใบหน้าที่คุ้นเคย
แล้วก็หวังจะให้ผู้คนในสังคมออนไลน์ช่วยกันแชร์ออกไปให้มากที่สุด
โดยก็คัดเลือกดาราดังแล้วก็บุคคลที่มีชื่อเสียง
ที่มีหน้าคล้ายกับคนหายมาทำภาพเปรียบเทียบ
เพื่อให้ผู้คนจดจำใบหน้าคนหายได้ง่าย เริ่มต้นจากดาราสี่คนก่อนนะคะ แล้วก็ในอนาคตจะมีดาราอีกหลายๆคนมาร่วมแคมเปญนี้ต่อยอดไปเรื่อยๆค่ะ นอกจากนี้ทางมูลนิธิก็จะเปลี่ยนประกาศตามหาคนหายจากภาพประกาศคนหายธรรมดาธรรมดาเป็นภาพดาราในแคมเปญนี้แทนนะคะ
ทั้งที่ประกาศอยู่บนรถประจำทาง แล้วก็ดิจิทัลบิลบอร์ดทั่วกรุงเทพด้วย โอ้โห รับรองว่าถ้าเปลี่ยนเนี่ยน่าจะมีแรงกระเพื่อมเยอะขึ้นแน่ๆ
แล้วก็น่าจะต้องรอตรวจสอบแต่เฟื่องเชื่อว่าจะตามหาคนหายได้เยอะขึ้น